ล่าสุดค่ะที่ราชบุรีนะคะนายกเทศมนตรีเทศบาลของราชบุรีค่ะ

ที่สามเป็นแอสต้าเซเนกาปรากฏว่าติดโควิด
ติดโควิดว่าน่าตกใจแล้วโควิดลงปอด
อาการค่อนข้างน่ากังวลเหมือนกันนะ

ถึงบอกไงว่าจำนวนโอเคเราดีใจแหละ

วัคซีนมีประสิทธิผลประสิทธิภาพ
ที่จะไปช่วยบรรเทาอาการหนักให้เป็นเบาได้หรือเปล่า
นี่คือคุณศักดิ์ชัย พิสารผลหรือว่านายกไก่นะคะเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองราชบุรีนะคะ
ท่านไปตรวจพบว่าท่านเนี่ยติดโควิด สิบเก้า แล้วไม่ใช่คนเดียวนะคะ ติดยกครัวค่ะ

ภรรยาด้วยลูกชายสองคนด้วยห้าขวบกับสองขวบค่ะคุณผู้ชม
คือต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดอย่างใกล้ชิดเลยนะคะที่สำคัญมีการปิดสำนักงานเทศบาลเมืองราชบุรีเนี่ย
เป็นเวลาสามวัน คุณผู้ชมลองฟังข้อมูลจากปากท่านนายกไก่ดูนะคะท่านบอกว่าตั้งแต่วันอังคารที่สิบสี่กันยายน
คือก่อนหน้านี้ท่านลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องทีนี้อาการมันเริ่มปรากฏคือสิบสี่กันยายน
เริ่มมีอาการเจ็บคอเล็กน้อยจนมากระทั่งวันพุธก็คือวันถัดมา
ไปประชุมสภาเทศบาลตอนเย็นเริ่มมีอาการหนาวสั่นก็เลยกินยาแล้วก็นอน
แต่พอตอนเช้าสิบหกกันยายนวันพฤหัสบดี
มาเสนอให้แล้วจะซื้อเพื่อไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในพื้นที่
ท่านก็เลยบอกว่าท่านอยากทดลองเองก่อนนายกไก่ทดลองเองค่ะ
คุณค่ะสิ่งที่มันไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นเพราะมันขึ้นสองขีด แปลว่าเป็น
ใช่ค่ะคือเจ้าตัวไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเป็นเลยนะคะ
ตกใจเลยพอขึ้นสองขีดเลยนะคะ
ติดต่อไปที่โรงพยาบาลราชบุรีบอกขอตรวจเลย
ไม่ได้ติดคนเดียวต้องเอาภรรยาแล้วก็ลูกเนี่ยเพราะเขาอยู่ด้วยกัน
เอามาตรวจด้วยปรากฏว่าติดยกครัวเลยสี่คนค่ะก็คือตัวเองภรรยา
แล้วก็ลูกชายห้าขวบกับสองขวบนะติดทั้งหมดเลย
ตอนนี้คือลูกชายกับภรรยาอาการไม่หนักแต่ตัวนายกไก่เนี่ยน่ากังวลมาก
เพราะหมอระบุบอกว่าเชื้อลงปอดแล้ว สามสิบ
ตอนนี้ต้องให้ยาทางสายน้ำเกลือ เพราะยาฟาวิพิราเวียเอาไม่อยู่นะคะ
รักษาไม่ได้นะคะตอนนี้อาการดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นตามลำดับ
มีอาการไอเล็กน้อยมีไข้ต่ำนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมลองฟังข้อมูลตรงนี้น่าสนใจมาก
นายกไก่บอกว่าที่ผ่านมาผมเนี่ยนะป้องกันตัวเป็นอย่างดี
เวลาไปในที่สาธารณะไปพบปะประชาชน
ผมไม่เคยถอดหน้ากากอนามัยเลยแล้วล้างมือบ่อยมาก
ล้างมือบ่อยมากไม่รู้ว่าไปรับเชื้อ
หรือสัมผัสเชื้อมาจากตรงไหน
คือเป็นคนมีวินัยมากระมัดระวังมาตลอด
แต่สุดท้ายแล้วก็ติดจนได้จนแล้วจนรอดก็ติดจนได้นะคะ

ฉีดสามเข็มแล้วก็ใช่ว่าจะรอดเหมือนกันนะคะ
นายกไก่ก็เลยบอกว่าอยากให้กำลังใจครอบครัว
ทุกครอบครัวชาวราชบุรีแล้วก็คนไทยทั่วประเทศ กาดอย่าตก
แล้วเราก็ต้องส่งกำลังใจให้นายกไก่ด้วยท่านทำงานนะนะ ใช่ค่ะ ลูกทำงานตลอด
สู้ค่ะหายไวนะคะ